ผมเป็นเป็นคนเดียวในทีมที่เป็นผู้เล่นต่างชาตินะครับ
ที่อยู่สัญญาครบสองปีโดยที่ไม่โดนเปลี่ยนระหว่างทางครับ
อยากให้คนที่เป็นตำนานของสโมสรเนี่ย

เหมือนเป็นตาบาปที่ชื่อเรามันคือโค้ชที่ทำทีมตกชั้น

ผมเล่นที่โรงเรียนพนิชการราชดำเนินนะครับ
ที่เริ่มติดเยาวชนในทุกๆชุดนะครับ

เราเริ่มติดเยาวชนทีมชาติ
แล้วก็เริ่มได้สัญญาจากสโมสร
เป็นที่แรกนะครับ คือสโมสรธนาคารกรุงไทยครับ
ตอนอายุสิบ สิบหก หรือ สิบเจ็ด ประมาณนี้นะครับ
ก็เป็นการได้รับเงินเดือนครั้งแรกในชีวิตนะครับ

แล้วได้รับเงินเดือนจริงๆเป็นยังไง

หลังจากที่เข้าเป็นนักเตะอาชีพนะครับ

ผมก็เริ่มติดเยาวชนรุ่น สิบแปด ปีทีมชาติ
แล้วก็เริ่มเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ
จริงๆได้เล่นไทยลีกกับสโมสรตลาดหลักทรัพย์
และหลังจากนั้นผมก็ไปอีกหลาย ๆ ที่นะครับ

แล้วก็จะเป็นสโมสรที่สร้างชื่อจริงๆ

บีซีเทโรก่อนที่มาแล้วได้ได้แชมป์ไทยลีกครั้งแรกนะครับ

แล้วก็ กลับมาเล่นให้การไฟฟ้า

แล้วก็ผมไปเล่นต่างประเทศ สอง ปี

แล้วก็กลับมามาเล่นให้บุรีรัมย์
แล้วก็ผมมาได้แชมป์กับบุรีรัมย์นะครับ
ที่เหมือนเราไปแล้วด้วยวุฒิภาวะของเราเอง
แล้วก็กับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่
กับสิ่งที่ทีมบุรีรัมย์สร้างให้นักเตะ

ทำให้เราเริ่มมองเห็น เห็นอนาคตของตัวเองว่า

หรือว่าเริ่มมีวินัยกับตัวเองมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย
จริงๆเราน่าจะ เราน่าจะมีวิถีทางกับฟุตบอล

ก็เลยเริ่ม เริ่มที่จะแบบปฏิบัติกับตัวเอง
แล้วก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติตัวเองมากขึ้น

นะครับ หลังจากหมดทีมชาติ ยี่สิบสาม ปีปีโอลิมปิกนะครับ
ก็เว้นวักมาอีก สาม ปี

จริงส่วนตัวเนี่ยทุกครั้งที่มีชื่อเรียกทีมชาตินะครับ

เรายังมีชื่อเข้าไปรายงานตัวในแคมป์ทีมชาตินะครับ

มันก็น่าจะเป็นความใฝ่ฝันที่ต่อจาก

พี่ง้วนพี่เทิดพี่โก้

แล้วก็มันก็เป็นความใฝ่ฝันต่อยอดจากการติดทีมชาติว่า
เราอยากที่จะไปเล่นบอลอาชีพสักครั้งหนึ่ง
แล้วก็ เล่นอยู่กับธนาคารกรุงไทยนะครับ
แล้วก็มีทีมจากสิงคโปร์มาซื้อตัว

ผมคิดว่าที่ไปมันน่าจะเป็น

ยังสื่อสารพูดภาษายังไม่ได้
อยู่กับ ทีมที่มีแต่ต่างชาติ

เรารู้สึกว่าเราเรามีความอดทนมากขึ้น

ต้องเอาชนะใจเพื่อนร่วมทีมให้ได้
เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่นั่นนะครับ
แล้วก็ ผมเป็นเป็นคนเดียวในในทีมที่เป็น

โดยที่ไม่โดนเปลี่ยนระหว่างทางนะครับที่ที่สิงคโปร์นะครับ
ที่ทำให้เรามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
แล้วก็พวกบรรดาไอดอลในในทีมชาติจริงๆ

ที่เหมือนเราเองก็ติดตามตั้งแต่ตอนเด็ก
แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นร่วมทีมกับพวกพี่ๆเขาด้วยนะครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นความฝันของเด็กคนหนึ่ง

ก็ได้ไปเล่นร่วมทีมกับพี่ๆที่เราชอบจริงๆอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเหมือนกัน
ความสำเร็จ ระหว่างนักเตะกับโค้ชเหรอครับ
ก็ ตอนเป็นนักเตะ
เหมือนเราก็ได้เล่นในทุกชุด
ของของสโมสรแล้วก็ของทีมชาตินะครับ
แต่ว่า พอได้เปลี่ยนสถานะตัวเองมาเป็นโค้ชจริงๆแล้ว

ทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบ
แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวในแต่ละวันนะครับ
ก็ ต่างกันชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือวันที่เราเป็นเป็นนักเตะเนี่ย
เราก็มีหน้าที่แค่เดินมาสนามแล้วก็ทำในสิ่งที่โค้ชสั่ง

เราต้องเตรียมตัวเองเป็นคนตั้งแทน
เหมือนกับเราต้องมาเตรียมให้เด็กทุกอย่าง

เตรียมสิ่งที่เราจะถ่ายทอดในแต่ละวันนะครับ

คนแรกเลยที่ผมต้องขอบคุณก็คือพี่แมนธัญญะวงศ์นาคนะครับ
ตอนนั้นผมอายุสามสิบแปดผมเล่นอยู่ที่ทีมสุพรรณบุรี

แต่ว่าอาจจะเป็นความโชคดีที่ระหว่างทางตั้งแต่ช่วง สามสิบห้า มาเนี่ย
ผมเริ่มศึกษาแล้วก็เริ่มไปเรียนไปอบรมโค้ชด้วย
พอเป็นปีสุดท้ายที่จะเลิกพี่แมนก็โทรมาว่า
ผมก็เลยบอกว่าผมเตรียมตัวจะเลิกปีนี้แล้ว
อยากเตรียมตัวที่จะเป็นโค้ชเหมือนกันแต่ว่า
ไม่รู้ว่าพร้อมหรือเปล่าพี่แมนก็เลยบอกว่า
มาเหอะ พี่มั่นใจแล้วก็ด้วย แนวทางของทีมเนี่ย
อยากให้คนที่เป็นตำนานของสโมสรเนี่ย

ทีนี้เราก็เลยตกปากรับคำพอหมดสัญญาผมก็เลยมาเซ็น
นั่นคือการเริ่มงานโค้ชจริงๆครั้งแรก
ตอนนั้นจริงๆมานะครับผมยังไม่ได้เป็นโค้ชก่อน
ทีนี้วันที่เราได้มายืนทำงานในภาคสนามด้วย
เราเข้าใจว่า เขาก็คงต้องสั่งงานกับทีมงานของเขา
ซึ่งเราเองก็เหมือนเป็นคนที่คุณไบรอันส่งมาเพื่อมาดูงาน
เราก็ยืนอยู่จนเราทำงานได้ประมาณสัก สี่ห้า วัน
ส่งผมไปทำทีมเด็กเลยแล้วผมก็อยากไปทำฟุตบอลที่ผมชอบด้วย
แต่ผมขออย่างเดียวว่า ผมขอไม่ทำ ระบบหรือว่า

นั่นแหละคือการอนุญาตครั้งแรกแล้วก็ผมก็เลยลงมาทำทีมเด็กได้สี่เดือน
ช่วงโอกาสของผมพอดีที่ ทีมก็เลยยังไม่หาโค้ช
อันนั้นคือ เป็นการได้ก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชครั้งแรกของผม
ถามว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมมันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ทำให้ทุกคนเริ่มมีรอยยิ้มเพราะวันนั้นเหมือนเราไม่ชนะใครเลย
ในวันที่ก่อนผมจะมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พอมาปุ๊บก็เริ่มชนะบ้างแพ้บ้าง
แต่ว่าทีมมันก็ไม่ใช่แบบว่าผมมาแล้วแล้ว แล้วมันดีขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เราก็อยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน
เหมือนทำท่าจะดี สุดท้ายปีนั้นทีมก็ตกชั้น
นั่นคือเป็นการเริ่มงานครั้งแรกของผมที่รู้สึกว่า มันแย่
เพราะว่าเหมือนเราทุกคนอยากหาโอกาสที่จะเป็นโค้ช
แต่ว่าโอกาสแรกของผมคือผมมาระหว่างทางแล้วทีมตกชั้นเลย
มันเหมือนเป็นตาบาปอะความความรู้สึกนะเหมือนเป็นตาบาปที่ไปไหนเรา
ชื่อเรามันคือโค้ชที่ทำทีมตกชั้นอะมัน
เหมือนมันมันเป็นชื่อที่ขายได้ตลอดไปอะมันมี story ที่จะพูดถึงเราได้ทุกวัน
เราคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเราคือคนที่ทำทีมล้มเหลว
คือเราอยู่กับภาพนี้ทุกวันทุกวันจนมันจนมันเหมือนกับถึงวันหนึ่งมันก็ต้องเริ่มแล้ว
เลือกตัวที่จะเริ่มฤดูกาลใหม่ในทีสอง
นั่นคือจุดเริ่มต้นว่าพอได้แล้วเหมือนกับ มัวแต่คิดอย่างนี้
เหมือนเราย่ำอยู่กับที่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ต้องเริ่มทำงานแล้วก็มาเตรียมตัวกันว่าเราจะเราจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนดีกว่าอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่ที่ขึ้นประชุมกันแล้วก็พูดว่า เหมือนทุกคนยังเชื่อมั่นผมอยู่
แต่แค่ว่า วันที่มาผมไม่มีโอกาสได้ทำทีมตั้งแต่ตั้งแต่ pre-season ไม่ได้เลือกตัวไม่ได้ทำอะไรเลย
อยากให้ผมลองทำต่ออีกปีนึงแล้วก็เชื่อมั่นว่าว่าแบบทำได้จะได้มีโอกาสได้ล้างตาแล้วเขาถามผมว่าพร้อมไหม
ผมก็เลยบอกว่าถ้าสโมสรเชื่อมั่นผมอะ ผมผมอยากสู้อยู่แล้ว ผมอยากได้เลือกตัวเองได้ได้ทำตั้งแต่เริ่มต้นวันแรก
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าโอเคงั้นก็ไปแพนมาแล้วก็เริ่ม นั่นแหละคือโอกาสครั้งที่สองของผม
มันท้าทาย อยากขึ้นอยากกลับมาอีก ก็อาจจะต้องซ้อมให้หนักขึ้น แล้วก็กับคุณภาพผู้เล่นที่มีอยู่เลือกมาแบบไม่มีสิทธิ์ออกไปโอดควรกับใคร
เพราะว่าครั้งนี้เป็นการเลือกตัวของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรก เริ่มไปคุยกับนักเตะทุกคนว่าคนไหนที่สามารถมาเล่นร่วมกับเราได้ เลือกคนที่เราถูกใจเลือก character มา แล้วก็ พอถึงวันนั้นจริงๆก็มันก็เริ่มเห็นเป็นโครงบ้างว่าทีมมันพอไปต่อได้นะ แต่มันไม่รู้จะดีพอที่จะขึ้นชั้นหรือเปล่า ทีนี้พอระหว่างทางเหมือนเรา เหลือเก้าเกม

ขึ้นได้นะครับเราดีใจ กับการที่เราได้ขึ้นแต่พอเราขึ้นมาแล้วเหมือนกับด้วยงบประมาณด้วยอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเก็บผู้เล่นทีชุดทีสองทั้งหมดอะ เอาขึ้นมาเล่นทีหนึ่งเลยก็กลับเป็นว่าผู้เล่นชุดเดิมในทีสองที่โดนตาหน้าว่าตกชั้นแน่นอนนะครับในเมื่อสองปีที่แล้วสุดท้ายเหมือนเราก็อยู่รอด มาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แค่ไม่ชอบฟุตบอลที่ อะไรๆก็เตะโยนขึ้นไปข้างบนเพราะว่าเหมือนเราอยู่มาตั้งแต่เด็กอะอันนี้มันเห็นจนเบื่อแล้ว
ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณภาพผู้เล่นเราอาจจะไม่ได้สู้ทีม top four top five ได้ แต่ว่าเราก็เลือกที่จะซ้อมในแบบที่เป็นเป็นฟุตบอลจริง ๆ ที่อยากจะเล่นฟุตบอลเท้าสู่เท้าจากหน้าประตูออกมา ซึ่งในทุกๆเกมอะไรเงี้ยก็ถ้าใครที่ดูทีมผมอะไรเงี้ยตลอด เก้าสิบ นาทีผมให้ไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งที่ประตูผมจะยืนเตะบอล โด่งออกจากบล็อกกรอบเขตโทษตัวเองนะครับ ผมก็จะเลือกที่จะทำแบบนี้มาตลอดตั้งแต่วันที่เริ่ม
เปลี่ยนจากที่อื่นแล้วก็เข้ามาอยู่กับเราทุกคนก็จะพยายามซึมซับในบรรยากาศของทีมเราถ้าวันฝึกซ้อมทำได้วันแข่งก็ต้องทำได้แต่ถ้าใช้ปากพูดอย่างเดียววันแข่งยังไงเขาก็ไม่ทำเราก็จะเลือกที่จะซ้อมแล้วก็จะทำทุกวันผมยังไม่ได้เป็นโค้ชร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในวันที่ผมอยู่ในสนามกับนักฟุตบอลทุกคนรู้ด

เป็นผู้เล่นเนี่ยผมคิดว่าผมก็ได้ทุกถ้วยแล้วในประเทศ แต่วันที่เป็นโค้ชเนี่ยผมยังเป็นโค้ชที่ลุ้นพาทีมตกชั้นทุกปี ผมคิดว่ามันยังไม่มีอะไรจับต้องได้แบบมันยังไม่สมควรแก่การยอมรับนะครับ ผมอยากจะเป็นโค้ชที่ได้พาทีมชูถ้วยสักใบหนึ่งแล้วก็ให้ผมประสบความสำเร็จในฐานะโค้ชก่อน ถ้ามันมีโอกาสดีๆอะอันนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นโบนัสของผมมากกว่า